ท่านผู้ชมครับคนเราก็อยู่ได้ด้วยความหวัง และความฝัน ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่งั้นไม่มีพลังนะจะว่ากันไปนะแล้วแต่ใครจะฝัน
จะหวังเรื่องอะไรก็แล้วแต่ตามวิถีชีวิตคนไทย
เราก็ฝันฝันหวังกันสักเดือนละสองครั้ง ก็ฝันเป็นตัวเลขค่ะ
ความฝันจะจบลงเร็วหรือช้าอะไรยังไงก็แล้วแต่คนนะฮะ
เอาไปดูตามวิถีชีวิตชาวบ้านหน่อยนะครับก่อนวันสลากินแบ่งรัฐบาล
จะออกรางวัลวันพรุ่งนี้นะครับไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด
การออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเช่นเคยนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่วัดเทพชัยมงคลหรือวัดบ้านขยอง
อยู่ที่บ้านขยองตำบล ตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ก็มีประชาชนมากราบไหว้เรือไม้ยางนาที่หัวเรือหักพังเสียหายนะฮะ
เป็นเรือที่ยาวประมาณแปดศอกนะวันนี้มากันเยอะเลยนะครับ
ก็มีคนที่เอาแป้งมาโรยนะครับมาถูมาดูลวดลายต่างนะฮะ
ว่าลายเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนด้วยนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเคยฝันว่ามีวิญญาณผีสาวมาเข้าฝัน
ให้ไปกู้ซากเรือที่อยู่กลางเขื่อนขยองเนี่ยขึ้นมา พอไปถึงเออ
เจอเรือลำนี้จริงนะครับเป็นเรือที่เคยเกิดอุบัติเหตุเรือล่ม
เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นมีคนเสียชีวิตห้าศพ
เขาก็เอาซากเรือมามาไว้ที่บ้านนะ แต่ชาวบ้านเพื่อนบ้านก็บอกว่า ค่ะ
โอ้โหเจอวิญญาณเฮียนมากชาวบ้านกลัวหมด
ก็เลยต้องเอาซากเรือมาไว้ที่วัด พอเอามาไว้ที่วัด
ชาวบ้านทราบข่าวก็มากราบไหว้มาขอพร
แล้วมีคนถูกหวยไง ทีนี้ก็เลยมากันไม่ขาดเลย
อย่างงวดล่าสุดในงวดที่แล้วเนี่ยสองห้าสองตัวเนี่ยคนถูกกันเยอะ
นะฮะอ่าส่วนวันนี้ก็มีพ่อค้าแม่ค้า
นำแผงลอตเตอรี่มาวางแผงขายกันสามสิบกว่าแผง นี่เขานับแผงมาให้เลยนะ ค่ะ
อ่าชาวบ้านก็มาดูเลขเด็ดกันเยอะครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
วิถีชีวิตกัน อะไรที่เป็นเลขเราก็จะพยายามบอกให้หมดนะคะ
ส่วนที่วัดอุทุมพรารามหรือวัดไผ่แขกนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อเสด็จประธานพรพระพุทธรูปเก่าแก่
หลังกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มุ่งหน้าไปที่
มหาเศรษฐีส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์นะคะก็จากน้ำตาเทียนนะคะ
ส่วนที่บริเวณเจ้าแม่ตะเคียนทองก็คนก็เอาแป้งไปโรย
ไปรูปไปถูนะคะก็เสี่ยงโชคลุ้นเลขกันไป มีชาวบ้านจากสมุทรปราการ
เขาบอกว่าไปดูหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์พ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
เป็นไง ถูกมาสามงวดซ้อนจ้าจริงเนี่ยนะภาพชัด
คุณเข็มมาสอนบอกแค่แค่สามงวดเงี้ยเหรอ สามงวดซ้อนจ้า
ไม่รู้งวดนี้จะถูกอีกไหม บอกตัวเดียว ไม่เกี่ยว สามงวด
ไม่มีแล้วใช่ไหม มีเลขแค่นี้แหละ ไปอีกสักที่ครับ
ที่ระยองครับท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านไปเจอต้นมะขามประหลาดนะฮะ
กลางลำต้นเนี่ยลักษณะจะคล้ายใบหน้าผู้หญิงเนี่ยฮะ
เหมือนกับมีมวยผมอย่างเงี้ยท่านผู้ชมพอสังเกตออกไหม
เหมือนไหม ดูคุณอึ้งอึ้งไป เออผมกำลังดูอยู่ว่าเหมือนไหม
เป็นว่าชาวบ้านบอกว่าดูเหมือนกับใบหน้าผู้หญิงมีมวยผมเนี่ยนะครับ
เป็นต้นมะขามอยู่ที่หน้าร้านขายของเบตเตอร์เล็ตอ่าร้านเนี้ยเลขที่ห้าทับเก้า
หมู่สองอยู่ตำบลกระเฉดอำเภอเมืองระยองนะครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าพอชาวบ้านรู้ข่าวว่าเออ
ต้นมะขามตรงกลางลำต้นเนี่ยมีใบหน้าเหมือนผู้หญิงก็มากราบไหว้กันใหญ่
เอาผ้าสามสีมาผูกด้วยก็ตามความเชื่อนะอ่า
ชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นบรรพบรุษที่ร่วงรับมาให้โชคอะไรแบบ
เนี่ยนะครับ ก็เราก็เลยลองตรวจสอบดูว่าต้นมะขามต้นนี้เป็น
ยังไงเนี่ยมาออกเป็นใบหน้าผู้หญิงแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย ดูแล้วตามหลักวิทยาศาสตร์นะ
ความสูงสองเมตรสิบเซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางแปดนิ้ว ค่ะ
อายุประมาณสิบปีนี่ ส่วนทำไมถึงใบหน้าคล้ายผู้หญิงอันนี้ไม่รู้
ค่ะ รู้แค่นี้ฮะ ที่เหลือก็ไปนู่นแล้วฮะ ค่ะ
พอหมดจากต้นมะขามก็ไปนู่นเลยบ้านเลขที่ ของเจ้าของต้นมะขาม
รถยนต์มีกี่คันกี่คันนี้เขา ดูหมด มีรถอยู่สามคัน เขาดูหมด
มีทะเบียนรถไหมล่ะ มี แต่ไม่มีเวลาจะบอกแล้ว
จะหมดเวลาแล้วอะดูเอาเองนี่นี่ไงนี่ไง มีรถสามคัน เหมือนสามงวดของคุณอะ
แต่ช่วงหน้าข่าวการเมืองก็มีตัวเลขนะ จะเอามาใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็สวค่ะน้องชายพลเอกประยุทธ์นะคะที่บอกว่าอุลาขาดประชุมสนช.
เขาบอกเป็นครั้งครั้งเลยนะตัวเลขกี่ครั้งกี่ครั้งตีเป็นเลขได้ไหมไม่เกี่ยว